ไม่เกี่ยวกับเพราะว่าชีวิตใหม่ตัดผมใหม่อะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวนะอ๋อไม่

เสียนิดนึงค่ะจะมีแบบความแตกปลาย

สำหรับตัวเองเหรอคะก็ก็จริงๆรู้สึกผมสั้น
มันก็สบายดีนะคะ ไม่ไม่แบบเหนอะหนะเวลาร้อน

แต่เราก็บอกว่าพอตัดผมสั้นแล้วชีวิตเปลี่ยนเรา

ก็ก็ไม่อะค่ะยังไม่ได้เกี่ยวขนาด
ตัดก่อนตัดก่อนชีวิตเปลี่ยน แซวเล่น แซวเล่น แซวเล่น ตัด ก่อนชีวิต เปลี่ยน

ตอนนี้เหมือนหนูงานเยอะ ฝากฝากให้ฝากฝากให้คนมา ค่ะก็

ตอนนี้ ที่เราถึงไอจีเลยแคปชั่นที่เห็นว่า แคปชั่น

ก็จริงๆเป็นเนื้อเพลงค่ะ

ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะพี่ใช่
ก็โอเคนะคะ ปกติดีเลยค่ะแล้วพอคนเอาไปตีความเรารู้สึกยังไง
จริงหนูว่าคนก็รู้จักเพลงนี้ค่อนข้างเยอะค่ะ

แล้วอย่างพี่โน้ต มีคนตีความหมายไปแบบนั้น ไม่ไม่

แล้วพี่โนก็ตกใจไหมคะเพราะคนตีความขนาดนั้น

เขาได้มาถามอะไรไหมเพราะว่าเหมือนแบบช่วงนี้เราก็เป็นกระแสอยู่เนอะพอ
ลงอะไรไปมันก็เป็นกระแสคนก็เลยโยง เออ อ่าก็

เพราะฉะนั้นก็ลงอะไรไปก็
ก็อาจจะเป็นเรื่องได้ หนู ไม่เลี่ยงหน่อยคะลูกไม่ เลี่ยงหน่อย

ใช่ ก็ก็ก็ ตอนนี้เป็นไงบ้างฮะ

หนูไม่ได้เรียกว่าชัดเจนขึ้นนะคะ

เร็วไปถ้าจะต้องมาระบุว่ามันคืออะไร

ไม่เลยค่ะหนูว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวมากกว่า

เก่งมากเลยอะ ก็ Go on go on.

ก็พยายามทำให้มันดีขึ้นในทุกๆวันจริงๆ
ยังมีโอกาสได้เจอไปไหนมาไหนด้วยกันบ้างไหมคะช่วงนี้น้องพัด เออก็ก็ปกติค่ะพี่ใช่ จริงๆ

คุยสนุกสนานอะไรอย่างงี้ไหมคะแบบเวลาอยู่ด้วยกัน

เป็นเขาค่ะ ดูแลเราดีไหมคะจริงๆแล้วจากจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันพิสูจน์ได้ไหมว่าแบบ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
ก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ ไม่ได้ได้ถามไถ่หรือคุยหรือเป็นห่วงพี่เขา เออไม่
ค่ะหนูว่าเป็นมันเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะใช่ที่มันก็
บางทีก็เขียนเขียนให้มันยิ่งใหญ่หรือว่าดูดูเป็นเรื่องเกินจริงได้ด้วยค่ะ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

อย่าเรียกว่ามั่นใจดีกว่าหนูก็ไม่ได้ไปก้าวไก่
ไปอะไรเรื่องส่วนตัวเขาขนาดนั้นอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วหนูมีแผนจะไปไหนด้วยกันอีกไหมคะ?

ตอนนี้คือหนูแบบเรียนเรียนแล้วก็กำลังสมัครเรียนอยู่
ไม่พับแน่นอนโครงการไปเรียนต่อเมืองนอก

คือเราก็ตั้งใจไว้แล้วแล้วก็อยากอยากทำตามเป้าหมายเราไว้
ถ้าพี่ถามว่าพี่โน๊ตจะตามไปด้วยไหมหรืออะไรเงี้ย เอ

อืม ได้ปรึกษาเขาไหมว่าเรื่องว่าเราจะไปเรียนต่อเขาว่ายังไงบ้าง เอ่อก็จริงๆหนูว่าทุกคน
ทุกคนก็ทราบว่าเราก็มีแพลนว่าจะไปเรียนอยู่แล้วอะค่ะ
หนูหนูไปนานไหมคะไปเรียนรอบนี้

ดูไว้ประมาณสามที่ค่ะ อยู่ในลอนดอนหมดเลย
เหมือนอย่างทางพีเขาก็ไปเรียนกลัวจะเจอกันไหมยังไง อ๋อไม่
ไม่กลัวเลยค่ะหนูหนูไม่ได้อะไรอยู่แล้วอะ

หนูหนูหนู happy หนูแบบรู้สึกว่าเราก็ นั่นแหละค่ะอืมก็เจอ
ได้ปกติ ถ้าเราไปเรียนนานอย่างนี้เรากลัวความสัมพันธ์กับพี่โน้ตดูมันจะไม่ ห่างเหินไหม เออไม่

เพราะสุดท้ายแล้วเราก็อยากใช้ชีวิตของเราอะค่ะ
เรียกว่าเรามั่นใจในตัวพี่เขาแหละเนาะ

เพราะเอาจริงเราก็มันก็ยังเร็วไปเนาะในความรู้สึกของหนู
เพราะฉะนั้นก็ขอดูไปก่อนดีกว่า
หลายคนว่าตอนนี้หนูแบบสวยออร่าขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหรออุ๊ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะก็
ก็พยายามค่ะพยายามที่จะกลับมาออกกำลังกาย

ดูแลทั้งจิตใจและร่างกาย ถูกต้อง

อยากโทรมค่ะอืม แค่แค่แค่พี่ถามหน่อยว่าอย่างหลายคนมองว่าพี่โน้ตเป็นคนเจ้าชู้เนี่ยเราได้ยินข่าวนี้มาหรือว่าเรามีความ เรา

เพราะว่าหนู เท่าที่รู้จักหรือเท่าที่สัมผัสได้ก็
ก็ยังไม่ได้ไม่ได้คิดไปถึงตรงนั้น
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า เขาเจ้าชู้อะค่ะ
มีผลต่อการพิจารณาความสัมพันธ์ไหมคะ?

เวลาหนูเวลาหนูคุยกับใครหนูพยายามแบบทำความรู้จักคนคนนั้นจริงๆแล้ว
แสดงว่าข่าวที่เขาว่าเขาเจ้าชู้อะไรไม่ไม่มีผลเลยใช่ไหมคะ
ก็หนูหนูไม่ได้เอามาใส่ใจอะไร
เรา คนเดียวแล้วที่หนึ่งคนเดียว โ หก็อันนี้ต้องคง

จริงมันก็ยังเร็วไปนิดนึงที่เราจะไปตัดสินเขาว่าแบบ
เขาเป็นอย่างนี้หรือไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ

แฟนสามารถเอาผู้ชายเจ้าชู้อยู่ไหม หมายถึงว่า ดูแลหรือว่าจัดการ อยู่ไหม รับมือ รับมือเฮ้ย ตกใจเออ กำลับ กำลับกำลับว่า รับมือ
รับมือ เอาเอาน่ากลั่วนิดนึง รับมือรับมือหนูจะรับมือได้ไหม เอ อเอ่อก็
นั่นแหละค่ะก็ต้องให้ให้เป็นเรื่องของเวลาไปดีกว่าเนาะ

หนูหนูไม่ได้หนูคุยทีละคนอยู่แล้วค่ะ

มันต้องมาแบบอะไรขนาดนี้เลย

ทำทุกอย่างให้ให้ทางครอบครัวหรือทางคนรอบข้าง

ไม่เคยคิดถึงตรงนั้นเลยอะค่ะอืม
เขาก็ไม่ได้เป็นคนแบบมาออกงานอะไรอย่างนี้ด้วย
ฝีมืออยากจะ รับบทบาท
ที่มันแตกต่างใช่ไหมคะแต่ว่าด้วยด้วยตารางที่อ่า
ต้องไปเรียนมันอาจจะถ่ายทำไม่ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็จริง ๆ ก็รอดูเลยค่ะ ถ้าถ้ามีบทหรือมีอะไร ไปก่อน ไปก่อนยาว
ก็ก็ยินดีรับอยู่แล้ว แพทกลัวไหมว่าข่าวมันจะมีผลต่องานของเรา กลัวไหมไม่ค่ะ

แล้วชีวิตจริงหรือคนที่รู้จักเราจริง

แต่แต่แบบหลายคนก็มองว่าแบบแพทจะไม่สามารถกลับไปแบบรับบทแบบ
สาวแบบอะไรอย่างเงี้ย อ๋อก็ ก็

มันก็ควรได้รับหลากหลายบทบาทอยู่แล้ว

ขอบคุณมากๆเลยเมื่อยเมื่อย จัดผมน้องนิด